นี่ค่ะภาพจากกล้องหน้ารถกระบะส่งของอะค่ะคุณผู้ชมลองดูกันอีกทีเนาะ
ดูเป็นคนสูงอายุนะคะน่าจะเป็นผู้หญิงถือไม้เท้าด้วย

เที่ยงคืนกำลังจะตีหนึ่งอะพี่อุ๋ย
หลายคนบอกว่ามันใช่เลยช่วงเวลามันช่วงเวลาเจอผีเลย
เขาเลยติดแฮชแท็กเอาไว้ในคลิปนี้ว่าคนเห็นผี
ล่าสุดทีมข่าวของเราโทรศัพท์ไปถามคุณแบงค์
เจ้าของคลิปภาพจากกล้องหน้ารถคันนี้นะคะ

กำลังไปส่งของที่โคราชตอนดึกเที่ยงคืนกว่าเกือบตีหนึ่ง
ผ่านเส้นทางบ้านตานีอำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์
เป็นเส้นหลักที่จะมีรถบรรทุกวิ่งทุกวันนะคะ
เอาจริงเขาก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ
แต่ที่เขาเห็นน่ะน่าจะเป็นผู้หญิง
เป็นเหมือนคนแก่ใส่ชุดขาวถือไม้เท้า
เดินตัดหน้ารถไปเ ขาก็ตกใจคืนวันที่
คือถ้าเป็นคนก็น่าตกใจกลัวจะชนใช่ไหมคะ

คือวันนั้นเขาบรรทุกพริกสดไปสองตันบนรถ
ดีนะรถไม่เสียหลักไม่พลิกคว่ำข้างทาง
คุณแบงค์บอกว่า มองไม่ผิดตาไม่ฝาดเป็นผู้หญิงแก่ถือไม้เท้าแน่
คือตอนแรกแวบแรกคิดว่าผีไม่ได้คิดว่าเป็นคน
เพราะว่าเหมือนกับห่างจากตัวรถแค่นิดเดียวแล้วใจคิดไปเองเรื่องผีด้วยแหละ
ใจก็กลัวผีด้วยแหละเลยไม่กล้ามองกระจกหลังอีกทีนึง
กลัวจะเห็นภาพอะไรก็ไม่รู้เลยไม่กล้ามอง
ส่วนเสียงแตรที่ได้ยินก็เป็นคนบีบแตรเองนะคะ
คนที่เห็นคลิปนี้มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย
สงสัยว่าถ้าไม่ใช่ผีนะ ถ้าเป็นคนอะเป็นผู้หญิง
ชราแล้วทำไมมาเดินอยู่กลางถนน
เกือบตีหนึ่งแล้วนะมันอันตรายนะ
แล้วรถที่ขับมาหลังรถคันนี้หลังรถเจ้าของคลิปอะ
ชนไหมเฉียวไหม
ล่าสุดมีข้อมูลในเพจกู้ภัยสว่างจัญญาธรรมบุรีรำจุดประโคนชัยค่ะ
โพสต์รูปรูปภาพและข้อความบอกว่า
มกราคมเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที
ได้รับแจ้งเหตุมีรถไม่ทราบชนิดชนนางบุญจำนงประโคนอายุเจ็ดสิบสองปีเสียชีวิต
หน้าบ้านจรอกใหญ่ ที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ
คุณผู้ชมคะ จุดที่พบร่างนางบุญวัยเจ็ดสิบสองที่ถูกรถชนเสียชีวิต
มันห่างจากจุดที่คุณแบงค์ขับรถแล้วเห็นผู้หญิงแก่ตัดหน้ารถ

คือพื้นที่เนี่ยมันคนละจังหวัดแล้ว
แต่มันเป็นพื้นที่ แต่มันเป็นพื้นที่เชื่อมต่อ

กันแค่สองร้อยเมตรคุณผู้ชมค่ะ อุ้ยไปถูกรถชนตายอย่างเงี้ยหรอ นั่นน่ะสิพี่อุ๋ยทีมข่าว

กู้ภัยบอกว่าจากคลิปขวามือนะคะกับร่างของนางบุญอายุเจ็ดสิบสองที่เสียชีวิตนะคะ

ทีนึงนะเพื่อเป็นเบาะแสในการหารถคันที่ชนนางบุญเสียชีวิต
ถ้าเป็นคนเดียวกันนะคะกับคลิปภาพในกล้องหน้ารถนะคะ
โหแล้วคือดูดูถนนเส้นนี้เนี่ย

ไม่แน่ใจว่าคุณยายออกไปทำอะไรนะครับ